ท่านก็บอกเราหน่อยฮะใครเป็นเศรษฐีใหม่

หรือว่าใครคือคนส่วนใหญ่ของประเทศเหมือนกับเรา
คุณภาคภูมิล่ะคะงวดนี้เป็นยังไงคะ
ไม่ต้องถามฮะเรียบร้อยฮะตามระเบียบ

ส่งข้อความมาค่ะผ่านทางไลน์ของไทยรัฐนะคะ
เดี๋ยวเราจะมีเศรษฐีใหม่มาแนะนำให้ท่านอิจฉาตาร้อนกันด้วย
แต่ก่อนอื่นไปตรวจรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลวันนี้ก่อน
วันนี้ไทยรัฐทีวีก็ถ่ายทอดสดให้ท่านชมเหมือนเดิมนะครับท่านผู้ชมครับ
รางวัลที่หนึ่งนะครับของสลากกินแบ่งรัฐบาล
งวดประจำวันที่สิบหกกุมภาพันธ์สองพันห้าร้อยหกสิบสองนี่ฮะ
ลืมไปเลยผมเนี่ย ไม่ใกล้สักตัวหนึ่ง
เลขท้ายสองตัวนี่คือห้าหกนะครับ
เลขหน้าสามตัวก็มี แปดแปดหนึ่ง กับ เก้าหนึ่ง
แล้วก็เลขท้ายสามตัวก็มีแปดเจ็ดเก้ากับหกหนึ่ง

มา สิบกว่าวันไม่เฉียดเลย
แต่เราใบ้ถูกไปหลายเลขเหมือนกันนะ
จริงเมื่อวานแล้วก็วันก่อนจริงลองกลับไปย้อนดูสิ

ก็นี่ไงสองสี่ เลือกตั้งยี่สิบสี่มีนา สองสี่นี่วัน อ๋อ

ไม่น่าเชื่อนะคนนี้ที่เขาซื้อเนี่ยอยู่ที่ศรีสะเกด ถูกเนี่ยไม่เท่าไหร่งวดนี้ถูกสองใบสิบสองล้าน
แต่งวดที่แล้วคนในบ้านเพิ่งถูกไปสองใบสิบสองล้านอะ

แม่กับลูก โอ้ท่านผู้ชมครับนี่ฮะ ค่ะ

อันนี้งวดที่แล้วครับงวดที่แล้วเนี่ยลูกถูก

ใบสิบสองล้านวันนี้แม่ถูกสองใบอีกสิบสองล้าน
รวมแม่ลูกยี่สิบสี่ล้าน นี่งวดนี้

จริงแล้วดูหน้าดิทุกคนคือแบบโอ๊ยดีใจ

เป็นพี่น้องกับเขาขึ้นมาเลยทีเดียว
คุณแม่เคยขับรถผ่าน ตอนนี้ท้องผมอยู่
โอ้โหสองงวดก็ยี่สิบสี่ล้าน
โอ้โหเนี่ยฮะเพื่อนบ้านก็มาแสดงความยินดีกันครับ
ญาติพี่น้องนี่คือบ้านของนางบุภาจันคามิ
เป็นชาวอำเภอขุนหานจังหวัดศรีสเกต
นางบุภาถูกรางวัลที่หนึ่งสลากินแบ่งรัฐบาลงวดนี้ครับ
ถูกสองใบเป็นเงินสิบสองล้าน
แล้วงวดก่อนหน้านี้ ลูกชายคือนายพงปะนด

ลูกชายของนางบุภาเนี่ยถูกไปสิบสองล้านสองใบเหมือนกัน
งวดวันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ โอ้โห
โอ้โห นางบุภาบอกว่าหลายวันก่อนมีพ่อค้าเดินมาขายลอตเตอรี่
ก็บอกให้หลานชายเนี่ยช่วยเลือกให้หน่อยหลานชาย
ทีนี้หลานชายเนี่ยเขาเกิดยี่สิบสี่มีนาคม
หลานก็เลยเลือกหยิบสลากที่ลงท้ายด้วยเลขสองสี่มาให้
ตรงกับวันเลือกตั้งสอสอเลยเหมือนที่คุณเขียนมาสอนบอกเลย
วันนี้เนี่ยพอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งเนี่ยโอ้ยโทรไปนะฮะ
ติดต่อจองกระถิ่นไว้ก่อนแล้วเดี๋ยวครอบครัวนี้บอกเดี๋ยวจะทำบุญครั้งใหญ่เลย
หลานชายคนนี้เหรอ ค่ะหลานชายหยิบให้วันเกิดเขาวันที่ยี่สิบสี่มีนานี่ไง เดี๋ยวก็ว่าโอ้ถูกละ โอ้โอ้ถูกนี่ก็เดี๋ยวก็ว่าโอ้ถูกละ

เอาเงินไปใช้อะไรเพราะว่าได้เพิ่ง

กฐินเงินล้าน อ๋อกฐินเงินล้าน

ไม่ไม่นี่เมื่อกี้เนี่ยถูกแล้วเนี่ยก็จองเลย นี่

ดูคุณแม่บุภากับคุณพี่พงปะนดของผม

สองคนกลัวคอจะเคล็ดจังเลย
หลานชายนำโชค

ก็มีเศรษฐีใหม่ประจำงวดนี้นะคะครับ

รายแรกนายออสรุ่งโรศอายุห้าสิบปี
เป็นพนักงานขับรถบรรทุกน้ำมัน

ใบสิบสองล้านเหมือนกัน

ไหนระยองเหรอ นี่พี่ออสนี่ ใช่

พี่ออสจำได้เปล่า พี่ออสบอกว่า

ให้หาซื้อเลขท้ายสี่สี่สองนะ

ดูสิ นี่ถ้าเป็นคนเชื่อเมียนี่ไม่ถูกนะเนี่ย

แต่นี่พี่บอกพี่ไม่กลัวพี่เลือกเองแล้วกัน
แล้วเหลืออยู่สองใบสุดท้ายอะศูนย์เจ็ดสี่แปดสองสี่เนี่ย

พอรู้ว่าถูกรางวัลที่หนึ่งนะดีใจมาก

ที่วัดหม่อนแก้วจังหวัดสุโขทัยเป็นบ้านเกิดนะคะ

เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสองคนค่ะ

นายวิทูลลีดีอายุห้าสิบสามปี

ก็ไปลงบันทึกประจำวันเอาไว้ที่สพเมืองระยอง

เมื่อสิบกุมภาพันธ์แวะไปหาเจ้าอาวาส

นัดให้ไปที่วัดแปดนาฬิกา

นี่ไงกลับมาก็เลยอ๋องั้นเอาสอง

ท่านนัดแปดนาฬิกายี่สิบสี่นาที

ศูนย์แปด อันนี้เลขซื้อสองสี่ ซื้อเลขท้ายสอง

พอเอามาตรวจก็เลยรู้ว่า๑ใบถูกรางวัลที่๑

ก็ไปใช้หนี้ส่วนที่เหลือเป็นทุนการศึกษา

มีมีอีกพี่หนึ่งค่ะยะโสธรคุณ ยะโสธรยะโสธร

นายขวัญชัยสายพลอายุสามสิบสี่ปี

ถูกรางวัลที่หนึ่งสองใบเหมือนกัน

ฝันว่าจับปลาได้จับได้จำนวนมากด้วย

ซึ่งเขาทำงานเป็นพนักงานอยู่ที่นี่

บอกว่าเป็นสุขที่สุดในโลกเลยตอนนี้เนี่ย

รวมทั้งเก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูก